นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพงษ์
ไปพบกับทีมเพื่อนซีที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับดีเจมะตูมและแอร์ภัทธิรา
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดลพรผู้ทองอ่อนนะคะ ชื่อเล่นฟ้าค่ะ
อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นครูสอนพิเศษทางด้านนาฏศิลป์ค่ะ
เวลาจะไปเที่ยวที่ไหนก็คืออันดับแรกจะ plan เรื่องการไปวัดก่อน
เกือบจะทุกครั้งค่ะ เวลาที่แบบวันไหนว่างหรืออะไรก็จะมีแพลนเออวันนี้ไปวัดนี้ไหมแล้วก็ไปคาเฟ่ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายที่ชอบชอบผู้ชายที่สูงกว่าเรา แล้วก็ผิวไปในทางค่อนข้างขาว
ตาสองชั้นกลิ่นตัวหอมเป็นลุคแบบดูสะอาดสะอ้าน
โดยส่วนตัวชอบผู้ชายโรแมนติก ถ้าเป็นคนโรแมนติกก็จะมีอะไรที่แบบชอบเซอร์ไพรส์เราหรืออะไรเราอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
ฟ้าเป็นคนที่แบบเหมือนชอบเซอร์ไพรส์คนอื่นอยู่ตลอด เราก็เลยอยากเจอคนที่แบบมาเซอร์ไพรส์เราคืนบ้างอะไรเงี้ย

ก็ไม่มีไม่มีค่ะ โอ้โห แฟนพี่อ้อนก็ไม่มีไม่มี นี่น้องฟ้านี่เขาเป็นนาฏศิลป์ ลำลำได้ไหมลองลำได้ไหมลำลองลองลองเลยดิ เขาเป็นนาฏศิลป์ เฮ้ยไป เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้ว
ไหมฮะว่างานเราเนี่ยห้ามมีการโกงเหล้าขาวก่อนเข้ามา
มันต้องอยากรู้แน่นอนว่าทำไมยังโสดอยู่
จริง ฟ้าเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
เป็นคนที่บางทีบางอารมณ์ชอบอยู่คนเดียว

แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเวลาที่อยู่กับแฟน

ในใจมีนิดๆอยู่เหมือนกัน ชงโดนเห็นไหม

ผู้ชายแบบไหนที่แบบไม่เอาเลย ไม่เอาเลย
จะเป็นคนที่ไม่ชอบผู้ชายที่ตัวเล็ก

ไม่ต้องมายุ่งเตี้ยไม่ต้องมายุ่ง เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปดค่ะ สูงมากสำหรับผู้หญิงไทย ผู้หญิงสูง ร้อยหกสิบแปด
อ้หอยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอะ ไม่ ได้เลยเธอ ใส่ส้นสูงไม่ได้อีกเลย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ตัดไป แบบเป็นไทยเข้มหรือแบบตี เกาหลี ตี เออ อ่าสเปค
ถ้าชอบชอบผู้ชายตี๋เกาหลีค่ะ เดียวกันกับเรา พวกเดียวกันเลย
เกาหลี เจ้าชู้ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ยิ่งไม่ชอบเลย ชอบเลย
ฟ้าวันนี้เธอโชคดีมาก สองคนนี้สามารถมองออกทุกอย่างแค่แวบเดียว ใช่
รู้เลย เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้แววตา เป็นยังไงบ้างเนี่ย มันบอกเลยว่า ง่ายมากหลังๆเนี่ย
แทบไม่ต้องมองฮะ แค่หลับตาแล้วดมกลิ่นก็รู้เลยฮะ นี่
เพราะฉะนั้นถ้า เกิดออกมาแล้วหน้าตาดีสี่คนพยายามทำเพื่อมะตูม นี่
ส่งเขาไปดมกลิ่น จะเป็นบุญคุณมาก ๆ ถ้าน้องทำแบบนั้น
ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับ
หนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
หนุ่มโสดทั้งสี่ออกมา
โอเคฟ๊า

Gave me. 'Cause it reminds me of a time, yeah, when I was down and you were there to save me. โอเค ฟ้า หล่อนไม่ใช่เพื่อนฉัน แต่เพื่อนแอร์มันมีงานดีเยอะมากเลย

ปัจจุบันเปิดร้านไก่ทอดแนวเกาหลีอยู่ครับผม

ตอนนี้เป็นเจ้าของร้านไก่ทอดเกาหลีอยู่ครับ
เวลาผมมีแฟนเนี่ยผมเป็นคนตามใจแฟนครับ
แฟนอยากไปไหนอยากทำอะไรเนี่ยผมตามใจหมดเลย
ขนาดแฟนขอไปเที่ยวบาร์โฮสอะผมก็ยอมให้ไปนะ

หนาวแค่ไหนเนี่ยผมก็ใส่แต่บ็อกเซอร์ตัวเดียว

แต่สุดท้ายแล้วตอนตื่นขึ้นมาผมก็ถอดอยู่ดี
ไก่ทอดแนวเกาหลีซะด้วย
สูตรต่างๆนี่คุณคุณทำเองป่ะ

แล้วคุณเกิดมาหน้าตาออกเกาหลีมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
หรือยังไงหรือไปปรับมาเพื่อให้มันเข้ากับไก่คุณ

ใช่ครับ บวชมา สิบ เดือนครับผม
สิบ เดือนเลยนะเดือนครับ เป็นไง คัดคนดี มาให้บวชบวช

อยู่ที่เชียงราย บวชสิบเอ็ดเดือน เชียงรายด้วย

เกิดเชียงรายคนเกิดเชียงรายเป็นคนเกิดเชียงราย
เกิดเชียงรายบวชเชียงราย

ฟิล์มคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณฟ้า
ทอดไก่ต้องใช้น้ำมันแต่ถ้าให้คุณฟ้ามารักกัน
ใช้หัวใจ Okay.

คนที่สองครับคุณกายแนะนำตัวหน่อยฮะ

ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ครับผม

ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามครับ

เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยตามกระแส
ไม่ค่อยตามอะไรที่มันเป็นแบบฮอตฮิตช่วงนั้นสักเท่าไหร่ครับผม

ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบเอธิโอเปียกรีซ
หรือว่าแบบลัตเวียหรือว่าอะไรก็ไปลองมาหมดแล้วครับผม
ถึงตอนนี้ผมยังเรียนอยู่ผมยังรักษาใครไม่ได้
แต่ว่าผมรักษาหัวใจคุณฟ้าได้นะครับ

ก็เคยได้เหรียญทองแดงระดับประเทศครับประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ครับผม
วิชาประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์แล้วก็พระพุทธศาสนาครับ

เพราะว่าอะไรเพราะคุณรู้ข้อมูลว่าเขาชอบเที่ยววัดอย่างเงี้ยเหรอ อาจจะไม่รู้ครับอาจจะดวงสมพงษ์กันเฉยๆครับ ไอ้ยา เป็นหมออะไรโตขึ้น หมอ ทำไมคุณอยากเป็นหมอหัวใจไม่เป็นหมอศัลยกรรมรวยกว่าตั้งเยอะ อยากเป็นหมอหัวใจครับผม ส่วนหนึ่งก็

กติเหรอครับเป็นคนที่ไม่ชอบความเครียดครับชอบทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสนุกสนานตลอดเวลาครับชอบ entertain คนอื่นด้วยครับเวลาที่เขาอยู่กับเราเนี่ยอยากให้เขามีความสุขด้วยครับ
ถ้าผมมีแฟนนะครับ ผมรับรองเลยว่าเราจะมีความสุขกันไปทุกๆวัน
คุณรับรีวิวสินค้าด้วยไหมฮะ เผื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรคะมาตู ดูงานเหรอ เข้าเข้า product ตัวเองซะแล้วรีวิวสินค้า แต่เห็นอย่างเงี้ยยี่สิบห้าเนี่ยเขาทำงานมาเยอะแยะมากมายเลยนะ
คือหมายความว่าขยันตั้งแต่เด็กทำอะไรมาบ้างคุณแบงค์
วิ่ง Grab ครับทำจุดคัดกรองเป็นเอ็กต้าแล้วก็ เท รดหุ้น โ ห
เทรดหุ้น ใช่ครับ แล้วก็วิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่
ทำมาหมดทุกอย่างขายของขายของนี่คือเป็นคนที่แบบว่าทำมาหากินอะนี่นี่
ถ้าอยากให้ผู้ชายทำมาหากินมาแล้วนะ อยู่ด้วยนะไม่มีอดตาย
ไม่มีอดตายนะฮะอันนี้เขาบวชมา๑๐เดือนอันนี้อนาคตเป็นหมอ
คุณมีอะไรโดดเด่นกว่าที่เหลืออยู่ตรงนี้ที่ คุณฟ้าต้องเลือกคุณ อ่า เออ
อ๋อผมบวชมาแล้วครับสิบห้าวันนะครับ ใช่ครับแต่ถ้าคุณฟ้าชอบผมคบกับผมนี่ผมยอมบวชให้ตลอดชีวิตได้เลยนะครับเนี่ย สิบห้าวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอ๊ะบวชให้ตลอดชีวิต
ฟังแปลกๆนะฟ้า เห็นไหม นี่เขาเสียสละไง
พาไปทำบุญดีกว่า เอ๊ะบวชตลอดชีวิตยังไง เออ
คือแบงค์เวลายิงมุกต้องเข้าใจมุกด้วยนะ

ผมไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย

มาสาย ตรงแบบ น่ารัก ไม่ ไม่รู้ อันนี้มาสายตรง ไม่ อ้อมค้อมไม่เป็นไรไม่มีเป็นไรเพราะฟ้าบอกพี่แล้วว่าพี่จะเติมเต็มให้น้องมีทุกอย่างเอง
นี่ โอเค

มาถึงหนุ่มโสดคนที่สี่ของเราเชิญครับคุณปลื้มแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับปื้มครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับ
ปื้มครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ครับ ตอนนี้นะครับพี่สาวของผมทำธุรกิจนำเข้าแล้วก็ส่งออกทุเรียนครับ
ซึ่งเรื่องทุเรียนนะครับผมรู้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการปอก การเลือก หรือว่าการขายผมรู้ทุกอย่างเลยครับ
ผมนะครับปอกทุเรียนมากสุดนะครับคือ สองร้อย กว่าโลนะครับต่อวันเลยครับ
เวลาว่างๆก็ชอบนอนครับ ชอบนอนมากเลยครับ จนเลิกกับแฟนครับ เพราะว่าเขาจะมาแย่งเวลานอนผมครับ
แต่ตอนนี้ผมมีเวลาว่างให้ตลอดเลยนะครับ
ชอบ ทุเรียนคุณนี้สายพันธุ์ก้านยาวหรือเปล่าครับ อะไรอ

เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อยไง

หนูแค่ถามว่าก้านยาวหรือเปล่าคะ พี่ติ๊กไม่

นั่นหมายความว่าส่งออกทุเรียนเนี่ยเป็น ตันๆเลย ดิ รวย นะ

ชีวิตนี้ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้หรือเปล่า?

พวกเราอะไม่ติดเขาติดหรือเปล่า

ทั้งอร่อยทั้งมันคุณแอร์ครับ ในสี่คน ค่ะ

ตอนนี้แอร์รู้สึกว่า
ในใจอะก็คือฟิล์มกับกาย ฟิล์มกับกายมาก่อน ฟิล์มกับกาย เพราะว่า
ดูแบบว่าเหมือนมีศีลอยู่ในธรรม แล้วน้องฟ้าชอบไง อ๋อ

สำหรับตูมเหรอ ถ้าเป็นของตูม อ่า ของคุณ

เพราะทุกคนเขาพูดหมดเลยว่าตัวเองมีข้อดีอะไร

อันนี้ ตูมชอบเติมเต็มให้ผู้ชายมี
เหมือนกันด้วยอะ ป้า ถ้ามีสิบ
แนน ใครลูก อ๋อต้องให้เราพูดแทนเออฟ้า
เราเป็นทนายส่วนตัวเหรอ อ่า น้องหัน

ยังไม่มีสิทธิ์เลยสักคน เอ อ ยังไม่มี สิทธิ์

ก่อนที่จะไปดูดวงของหนุ่มโสดทั้ง

ช่วงนี้ดวงชะตาราศีไหนครับ

มีสามราศีครับสามราศีนี้โชคดี
เฮงเรื่องค้าขายได้กำไรดีมาก
ลงทุนมีโอกาสร่ำรวย
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับท่าน
ราศีธนูครับจะมีผู้ใหญ่

จะเกื้อหนุนให้ก้าวหน้าราบรื่น
สำเร็จสมหวังมั่นคงเรื่องด้านการเงินและอาชีพ
เฮ้ยคุณมาตู สอง

ดวงชะตาชีวิตก้าวหน้าสำเร็จ
ทั้งฐานะการเงินและลาภผลกำไร

พิจิกนี่มีชื่อเสียงรุ่งเรืองโชติช่วง
เรื่องเงินไหลมากองไหลมาเกย
ราศีนี้สำหรับ ทางบ้านโชคดีนะครับ ขอให้โชคดี โชคดี โชคดี

อยากดูดวงลายมือของใครดีฮะคุณฟ้า
เอาคุณกายก่อนแล้วกัน

ที่สำคัญมือมือซ้ายเนี่ยเขามีเส้นพระรหัสเห็นไหมฮะ

คนที่เป็นหัวหน้าแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?

เขาเป็นคนต่อไปจะเป็นมีฐานะร่ำรวย

ครับผม ต้องพิสูจน์ดูต้องพิสูจน์ อย่าฉีกขนาดนั้น เดี๋ยวน้องวิ่งหนี ตกใจ โมโหแทนคนต่อไปใครครับคุณฟ้า ก็มาดิโถ โอเค โมโหโมโหแทน คนแรก ปลื้มค่ะ ปื้มมือซ้ายก่อนปื้มเนี่ยเส้นสมองเขาตำแหน่งสมองเขาเนี่ยตัวเขาเองใช้อารมณ์นำตัวเขาเองเนี่ย
ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนดี ตำแหน่งนิ้วเนี่ยเขาม
ฐานะ ถือว่าคนนี้ใช้ได้แต่

เนินนี่ เนินนั้นสำคัญช

ตายแล้วแอร์มึงดูนูนผิด

ต่อไปในอนาคตคนนี้จะเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงมากครับ
แล้วเขามีวงพระรหัสเขาเป็นคนมีคุณธรรม

แต่ว่าสองสองนิ้วเขาแตกต่างกันนะ

มือนี้ตำแหน่งนิ้วเนี่ยบอกร่ำรวย
แต่มือนี้นิ้วนางเลยตำแหน่งนิ้วชี้นี่

มีสองอย่างในคนเดียวกัน คนเดียวกัน

ฟิล์มนี่จริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนมีวาสนาดี
ตัวเจ้าชะตาเป็นคนอยู่บ้านไม่ค่อยติดชอบเดินทาง
ไอ้นี่มีสัญญาณของเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นนะ เส้น ฮะ

เส้นเสาชิดอยู่บนเนินจันทร์ชิดเส้นวาสนาเนี่ยมี
กาส มีคู่ คือถ้าเกิดว่าฟ้าเลือกเขาวันนี้นี่คือแต่งงานเลย

หอมเลยนะ มาตั้ง อย่าเพิ่งให้เขาเลือก ก่อน อะไรอะ อ๋อ อ๋อ

อันนี้มือขวาถือว่ามีวาสนาที่ดี

มือไม่เท่าไหร่ ดูไอ้นี่สิ

กลับบ้านไป
โอ้โหเรานำอยู่ดีๆปื้ม
เขาเองเป็นคนทำงานไม่มีน้ำอดน้ำทน
เพราะว่าเส้นใจเขาอยู่เนินเสาเนี่ย

และที่สำคัญคือเขามีพรสวรรค์เรื่องการเจรจาการพูดดี
มือขวา สมองอยู่เนินพระรหัส

มีเงินอยู่ที่เขาไม่ได้หมด
เขาต้องไปซื้อของหรือให้ผู้หญิงเก็บเงินไว้

สิ่งที่คุณเห็นคือหนึ่งได้เห็น

เฮ้ยที่ตัดไม่เหรอ
คนจะต้องกลับบ้านไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วคุณฟ้าเชิญทางนี้ครับ
ฟ้าดูตามองตานานๆไม่ต้องรีบ โอ๊ยค่อยๆนะ เธอมองตามเขา ฟ้า

เออคุณคุณประสงค์ เฮ้ย

เชิญ มันเกิดอะไรขึ้นฟ้า

มันเป็นตัวเต็งของมะตูมเขา

สเปคฟ้าชอบคนที่ผิวขาว

ก็พูดง่ายๆว่าที่เหลืออยู่เนี่ยที่รอดไปเพราะความตี

จะได้ฟังเพื่อนๆยิงคำถามกันเข้าไปครับช่วงล้วงลับ

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน
โดยสาวโสดและเพื่อนซีดารา มีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด
และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน

มีฉกด้วยนะฮะ

คุณฟ้าจะยิงคำถามแรกไปที่ใครก่อนครับ

ค่ะ ถ้าหากว่าเห็นผู้หญิงเดินมาเนี่ย
อวัยวะส่วนแรกที่คุณฟิล์มจะมองคือส่วนไหนคะ

มาดูครับว่าคุณฟิล์มจะตอบว่าอะไร

หน้าอกนี่หมายใช่ไหม ใช่ครับ เอาตรง

อุ่น อบอุ่น อบอุ่นมาก
ทำหน้าอกไม่ทำหน้าอกเอาแบบไหน

งั้นอย่างนี้ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีหน้าอกแล้วไปเสริมได้ด้วย
ก็ผมเคยมีแฟนแล้วก็บอกให้แฟนเอ้ย

อ๋อเหรอผมว่าถ้าไปทำมันจะโอเคขึ้นนะมันจะ

พูดตรงๆเขาเป็นคนที่ใจกล้ามากนะ
เพราะพี่เคยบอกให้เมียพี่ไปทำหน้าอก

ทำเพิ่มอีกสองสามอัน อันนี้มองที่หน้าอกครับ
ไปที่ไหนครับมีคุณหมอกับพี่ทุเรียน

เราอยากจะให้คุณปื้มปอกให้ภายในสองนาทีได้ไหม คะ โห เฮ้ย เฮ้ย

คุณปอกทุเรียนในสองนาทีได้เหรอปลื้ม
ได้ครับ เพราะว่าปกติผมปอกทุเรียนวันหนึ่ง

ใครก็พูดได้ว่าปอกได้สองนาที

ได้ครับ อะเอาอุปกรณ์ปอกทุเรียนมา
นาทีเตรียมตัว เริ่มครับไป
องนาทีนะสองนาที ใช่เคย
คือคนนี้ปอกเป็นนะเนี่ยไม่ใช่ว่าปอกไม่เป็น

นี่คือศาสตร์ในการที่เขาปอกทุเรียนนะฮะมาแล้ว
ห้า เฮ้ยเธอ

อีกนิดเดียวเธอ หมดเวลา

ทั้งหมดที่ได้มาคือนี่หนึ่ง สอง

เอาละครับสิ่งที่พิเศษในวันนี้คือ
คุณฟ้าจะกินทุเรียนทั้งสี่พลูนี้

จะกินสี่ภูนี้ภายใน สามสิบ วินาทีฮะ
และฟ้าจะกินทั้งเปลือกฮะ

เสร็จรายการแล้วค่อยเอากลับไปกินที่บ้านได้ไหม อ๋อ

คุณฟ้าอยากจะถามคำถามอะไรคุณกายครับ

อาหารที่แปลกที่สุดที่คุณกายเคยกินคืออะไรคะ?
เคยกินแกงส้มผสมกับนมสตรอเบอรี่ครับ

ก่อนจะเป็นหมอนี่ต้องไม่กลัวเลือดป่ะ?

อะไรวะ

ถึงพลาสติก

คุณกลัวอะไรที่สุดในชีวิตครับ

เดินอยู่อย่างเงี้ย สามสี่

เล่นใหญ่ไว้ก่อนยังไงก็ได้
แม่มีหน้าแหละตอนเข้ามาเข้าบันไดหนีไฟ

คุณทำผิดศีลล่าสุดที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงกับใครที่ไหนตอบค่ะ

ก็คือไม่ใช่พูดปดนะครับแต่ก็คือมันเป็นการที่บอกไม่หมดนะครับ
ก็คือ ผมบอกแม่ครับว่ามาทำงานกับพี่ครับที่กรุงเทพอะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกครับว่ามาถ่ายรายการ
เพราะว่าแม่เป็นคนที่ห่วงมากครับ
นี่คือครั้งแรกที่คุณแม่ซึ่งดูอยู่ที่บ้านจะรู้ว่าปลื้มมาออกทีวีโดยที่ไม่บอกแม่

นี่คือบาปกรรมหัน

ผมเอ่อผิดศีลข้อห้าครับผมที่ร้านที่ร้านไก่ทอดของผมก็คือมันนั่งได้ใช่ไหมครับเพื่อนก็มานั่งทานกัน

ใช่ โซจู ใช่ครับ โซจูกุบกิบ ก็เลย ก็เลยเป็นวันนั้นก็เลยดื่มไป

แล้วไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนนี้ของกายนี่เหลือกาเมอย่างเดียวเลยอะ
ลักทรัพย์ก็ผิดกฎหมายตายแล้วมันเหลือกาเมแล้วนะ
มีฆ่าคนตายลักทรัพย์กับกาเม คือกายไม่มีทางออกไหนเลยอะ ตายแล้วกาย
ฆ่าแบคทีเรียบนมือครับผม บางทีเนี่ยเราต้องยอมสละอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีกว่าครับผม นี่

สมแล้วที่จะเป็นหมอไงเห็นไหมไหวพลิบค่อนข้างจะรวดเร็วว่องไวเลย
คำถามพวกนี้คุณมีข้อกำหนดไว้มันอาจจะไม่ลึกพอนะครับ
แต่วันนี้ผมมีแขกเชิญพิเศษนะครับ

ไปพบกับเขาได้เลยครับคุณอั๋นภูวนาถ
ต้องเอาคนที่แบบมีครอบครัวที่แข็งแรงอบอุ่น
มายิงคำถามผู้ชายสามคนนี้
เพื่อคุณฟ้าครับนะฮะ ครับ
จริงๆ พี่ไม่ได้เน้นแนวแรงหรอก
แต่พี่ว่าเน้นแบบให้ช่วยตัดสินใจได้จริงๆนะ

เอาทั้ง สาม คนถ้าสมมุติว่า
คุณจะต้องรำหนึ่งชุด

คุณจะตั้งชื่อท่ารำของคุณว่า
รำวงอะไรและเพราะอะไร

แต่เราคือ เราเราคือ ไปช่วยเรา

อยากให้คนไหนตอบก่อนแล้วลำโชว์ก่อน

พอใจ พร้อมดนตรีมา

อะปลื้ม อธิบายสิ
ท่ารำของคุณตะกี้มีความหมายว่ายังไง

ก็เหมือนเหมือนที่เรียนมาครับ

เขาพอใจแต่เราไม่ค่อยพอใจนะ

มีเป็นบอยแบนด์เกาหลีแน่ๆ
ชื่อการรำของคุณนี้นะครับ

ลำครื้นเครงครับ ลำ

อันนี้คืน เคงอยู่ กับฉันแล้วคืนเคงอย่างแน่นอน คืน เคลง

ขอบคุณครับเอาล่ะเพลงจบ

คนนี้ถ้าได้ไปอยู่ที่บ้าน
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าบ้านเพราะปัด ปัดน้ำออกจากบ้านอย่างแน่นอน
ม้วนทั้งวันอยู่ที่ฟ้าจะพอใจไม่พอใจ
ต้อง ขอบคุณมากนะครับคุณฟิล์มครับ

และดูนะเขาจะบอกชื่อมาที่แตกต่าง
คุณหมอคนนี้ เขาฉีกเลยฮะ
หงายท้อง ฟังแล้วหงายท้องรับประกันได้ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้องชาว

เตรียมตัวให้ดี ชื่อเด็ด แน่ๆ อะ เตรียมตัว นี่ จะเป็น
ชื่อการรำวงของคุณชื่อว่า รำวงมาตรฐานครับ

แม่ วันนี้ถ้า
ของคุณกายจะสังเกตข้อมือของเขา นี่คืออนาคตของหมอแน่นอน เพราะว่าตอน ทำไมฮะ
ผ่าตัดเสร็จตอนเย็บอะ นวัตกรรมนวัตกรรม ตายแล้ว ส่งแม่ไปผ่าตัดเขาเย็บอย่างนี้เหรอ ตอนเย็บแผลไง ขอบคุณมากครับคุณชายครับ

คราวนี้ก็เหลือเวลาที่จะให้พวกคุณปรึกษากัน

เดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบจากพวกคุณ
ในระหว่างนี้ผมขอคุยกับคุณอั๋นก่อนนะฮะ
ต้องที่บ้านเป็นยังไงตาม ไอ จี อยู่นะฮะช่วงนี้เป่าเทียนวันเกิดกันทั้งบ้านเลย
เออมันมันบังเอิญมากว่าแบบมันมีคนเกิดในเดือนเนี้ยเยอะ

ก็เลยบอกเอาเป่าแล้วเป่าอีกเป่าแล้ว พอ เป่าผมก็ต้องลงเพราะมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป่าแล้วเป่าอีก

ก็เป็นวันเกิดคุณแม่ด้วยแหละหลักๆคุณ คือคุณแม่อายุ แปดสิบ แล้ว แล้วตอนที่ลงไปเนี่ยหลายคน อ่า
อันก็เขียนว่าเนี่ยแปดสิบแล้วนะ คนเยอะมากที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่คือบอกว่าไม่อยากจะเชื่อ อืม อ๋

มันลืม นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณอันครับ

ตอนนี้คุณฟ้าปรึกษากับเพื่อนซีทั้งสองเรียบร้อยแล้ว

คุณพุ่งไปที่ดอกไม้ดอกนั้น
แล้วตัดเขา ให้ขาด
แล้วปล่อยผู้ชายคนนั้นออกจากชีวิตของคุณไป

ไปก่อนเลยครับผม

ที่ฟิล์มเนี่ยเขากล้าพูดว่า

เขา จริงใจ บางทีผู้ชายเขาอาจจะบอกตรงๆ เขาพูดตรงๆเขาจริงใจ
เอาล่ะขอบคุณมากนะครับคุณฟิล์ม

สองคนสุดท้ายนี่แหละที่เราจะได้เลือกกันแล้ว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

ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นชีวิตคู่นี่เป็นยังไงบ้าง ดีมาก
มากสนทนาคุยกันชมกันไป

เขาเป็นคนฉลาด เส้นสมองวิ่งขนานคู่กับเส้นชีวิต

คราวนี้ก็มาถึงหนุ่มโสดของเราทั้งสอง

เขาเนี่ยแมทกับคุณมาก

เฮ้ย

สิงหาครับ ยี่สิบหก

ตัวเขาเองมี ของอะไร บางอย่างของดี มันเกิดประกาย มาน่ารัก ไม่ใช่ค่ะ

คนนี้จะพาคุณรอดปลอดภัย

แล้วก็คนที่เป็นคู่มิตรกับคุณดวงสมพงษ์คุณคือ

ว่าคุณกายเป็นคนที่ดวงสมพงษ์

คนเชื่อดวงอะประมาณครึ่งหนึงก่อน
แต่สุดท้ายแล้วจะเชื่อเซนส์ตัวเอง เชื่อความชอบของตัวเองด้วย

สุดท้ายถ้ามันจะเจ็บก็อย่างน้อยให้เราได้เรียนรู้

เลือกคนที่ทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่า

ฟังจากหนุ่มทั้งสองก่อนครับ
ว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ
กายคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณฟ้าครับเชิญ
ทุกอย่างมันก็เป็นการตัดสินใจของพี่นะครับ

แล้วก็แค่เห็นพี่มีความสุขผมก็ดีใจแล้วครับ

คุณเจ้า๑๔เป็นอย่างไรฉลาดเรื่องการพูดไหมนะครับ
อยู่ที่คุณฟ้าคุณจะเลือกฟังเสียงหัว

ทัศนคติของ ปลื้มมากกว่าค่ะ
กายมาทางนี้นะลูกนะ เอ้ยเอา
วันนี้นะครับสาวโสดของเรานะครับ
เลือกฟังเสียงหัวใจ
น้องฟ้าตัดสินใจเนี่ยถึงแม้จะเป็นคู่ศัตรูก็จริง
แต่ไม่เป็นไรเราจะเดินทางไปด้วยกัน
ดวงชะตาฟ้าลิขิตไม่ใช่สิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต

เอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องกายนะคะ

ขอบคุณเพื่อนซีทั้งสองด้วยขอบคุณมากครับ
คุณตูมนะครับและคุณแอร์
หนุ่มโสดสาวโสดที่ไหนก็แล้วแต่
อยากจะมารายการของเราครับผม
เราจะจัดแจ่มๆมาให้เลยนะครับ

แล้วก็มาเลือกคู่ในรายการของเรา

ทุกวันเสาร์ครับห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี

สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนกับดวงสมพงษ์สวัสดีครับ
คือเห็นตั้งแต่เดินออกมาแล้วก็คือแบบเออ

แสดงว่าเลือกผมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
ก็ก็มีไว้ในใจตั้งแต่แรกแล้ว

เพราะว่าครอบครัวเป็นผู้หญิงหมดเลยครับ

ถ้าฟ้าอยากจะให้แม่ปลื้มประทับใจ

คืออยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ เป็นคนเชียงใหม่ครับ
แต่มา มาอยู่กับพี่ที่กรุงเทพอะครับ อ๋อ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ว่างๆพาไปด้วยนะ
ถ้าเธอเป็นเสือ เราพร้อม
จะเป็นเหยื่อนะคะ จริงๆ หนูชอบผู้ชายอายุมากกว่า

ไปพบกับหนุ่มโสดของเราทั้งสี่
คนเลย โอ้โห โอ้โห คือบอกแล้วว่าผมมาเล่นฟุตบอลเก่งมาก

น่ารักค่ะ น่ารัก

เอาหัวใจเอาหัวใจเป็นตัวเลือก